อันนี้เบาๆกันบ้างนะคะ แต่ไม่รู้จะเบาสำหรับเสียงของเจ้าสัตว์ตัวนี้หรือเปล่า
ปกติเนี่ยสัตว์เราจะมีวิธีในการหาคู่ วิธีในการเอ่อดึงดูดเพศตรงข้ามในฤดูผสมพันธุ์
กลิ่นทำเสียงเรียกร้องความสนใจ
มีเต้นด้วยนะมีเต้นแล้วก็โชว์ความสวยงาม โชว์ตัวโชว์ตัว ถูกต้อง
สมมติแบบนกยูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เจ้า ก็จะรำคาญหาง
ตัวนี้โคอาล่าโอ้ดูเป็นสัตว์ตัวเล็กน่ารัก เออเขาทำเออเขาจะท

ฟังซิว่าจะคำรามแล้วเหมือนเสียงอะไรค่ะ
ลองหลับตาฟังคุณผู้ชม
ลองหลับตาฟังและจินตนาการ

คือหลาย คน เหมือน เหมือนสัตว์ ใหญ่เสียง เหมือนสัตว์ใหญ่ อะถ้าถามดิฉันนะ
เสียงแบบดูหรือเหมือนเสียงท้องร้องแบบหิวมากๆนะคะ

ไม่เข้าเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

คล้ายเสือคำลามในคอก็คล้ายนะ

แต่แต่ตลกตรงที่น้องโคอาล่าหน้าตาน่ารักนะ

ใช่นะคะเสียงคำรามขนาดนี้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเป็นเสียงที่เขาใช้
ในการหาคู่ในฤดูผสมพันธุ์นะคะ

อาจจะต้องแบบแสดงอิทธิพลเฮ้ยถึงฉันจะตัวเล็ก

อะไรแบบนี้นะคะ เออเป็น ไปได้เป็นไปได้

ในศูนย์อนุรักษ์ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย

คนที่ได้รับชมคลิปเป็นอย่างมากนะคะ

อินสตาแกรมของผู้ใช้งานรายหนึ่งค่ะ

บางทีก็ฟังคล้ายเสียงของหมู
เออเสียงแบบ เออคืด คืดออกอ๋อเออเออ เสียง

เออเผื่อจะได้หาคู่เหมือนโคอาล่า

ใช้ไม่ได้กับคนนะคะ สวยแล้วโสดก็ได้
จ้า เผยแล้วโสดได้นะคะ หรือไม่ก็เขา

นะคะโคอาล่าเนี่ยเป็นสัตว์น่ารักนะคะ ลักษณะหน้าตาคล้ายกับหมี แต่เขาไม่ใช่หมีค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระเป๋าหน้าท้องแล้วก็ใช้เสียงในการสื่อสารค่ะ
โดยคอล่าตัวผู้จะใช้เสียงร้องเพื่อประกาศถิ่นแดน
แล้วก็ดึงดูดความสนใจจากตัวเมียในฤดูสืบพันธุ์
ซึ่งเจ้ารูเบนตัวนี้เนี่ยก็กำลังใช้เสียงคำรามเพื่อเรียกหาตัวเมียนั่นเองนะคะ
ตัวเมียจะมาจากไหนเลยเนี่ยเห็นอยู่คนเดียว

ส่งเสียงดังเป็นพิเศษไงแล้วก็ชูคอสูงด้วย
เผื่อแบบตัวเมียแบบเล็ดลอดมาตามหน้าต่างซี่ๆเมื่อกี้หรือเปล่า เขาจะ